ศักดาอยู่กับโสพลและศักดาเนี่ยเป็นตัวพี่ชายแต่เป็นพี่ชายต่างแม่นะ

ทนไม่ไหวแล้วโสพลชอบเมาเมาทีไรหาเรื่องอารวาสทำลายข้าวของ

รอบนี้ศักดามีปืนยิงปั้งเข้าไปเลยฮะ

บ่มีครับผมอยู่สงขลา หมอคนอยากไม่เห็นบ่นอนบ่นเศร้า

รู้เรื่องแล้ว ฟังไป

เสื้อส้มนี่แหละคุณผู้ชมคนนี้คือโสพลคนเป็นน้องชาย
โดนยิงเข้าไปที่ต้นขารับบาดเจ็บเลยโสพลในอายุสามสิบสี่ปี
เหตุเกิดในบ้านที่หมู่ห้าบ้านแคนตำบลสนามชัยที่บุรีรำครับ
เจ้าหน้าที่ ก็ประถมพยาบาลให้โสพลก่อนนะ
กระสุนมันฝังในทั้งสามเม็ดแต่อาการไม่สาหัสครับ
ยังพอพูดคุยได้แต่พูดจาถามอะไรไป
ตอบจับใจความไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผู้จาวกไปวนมา
ก็เลยอะงั้นโสพลไปโรงพยาบาลก่อนก็แล้วกัน

ดาครับ ศักดาคือพี่ชายต่างแม่ไม่ได้ไปไหนนะยืนรอมอบตัวอยู่ในบ้านนี่แหละ
นี่คนนี้คนนี้คือศักดาครับก็เอาปืนแก๊ปที่ใช้ยิงก่อเหตุมอบให้กับตำรวจครับ
ยอมรับด้วยยอมรับด้วยนะผมยิง เองผมยิงไอ้โสพลเอง ค่ะ
แล้วก็บอกว่าโสพลมันชอบดื่มเหล้าเมาทีไรก็จะหาเรื่องคนอื่นเป็นประจำ
แล้วก็แจ้งตำรวจเองด้วยครับฟังศักดาหน่อยฮะ
ก็เลย เอาปืนที่ นี่แหละทำแล้วยิงเลย ยิงขา ยิงขา ยิงไปกี่นัดตอนนั้น
โอ้ปืนมันยิงได้นัดเดียวครับ ครับปืนแก๊ป ปืนแก๊ป
ต่อมาตำรวจก็คุมตัวศักดาคนพี่
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
แล้วก็จำลองเหตุการณ์ในตอนนั้นตอนที่ยิงโสพลน้องชายเนี่ย
ระหว่างนั้นแม่ของศักดามาถึงครับ

ศักดาคงเหลืออดแล้วจริงๆอะเหลือทนกับโสพลแล้ว
ทนมาหลายปีแล้วแล้วโสพลคนเจ็บไปให้ปากคำเพิ่มที่โรงพักบอกว่า
พี่ชายไม่พอใจผมเพราะผม ชอบไปยืมเงินยืมเงินไปแล้วไม่คืน
แต่คดีนี้ก็ให้เป็นไปตามกฎหมายก็แล้วกัน
อย่างไรก็ตามครับตำรวจดำเนินคดีกับศักดาในความผิดตามพรบออาวุธปืนไว้ก่อน
ส่วนข้อหาอื่นๆเนี่ยอยู่ระหว่างรอโสพลคนเจ็บในฐานะผู้เสียหายมาพิจารณาแจ้งความเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะไม่แน่ใจว่าจะเข้าข่ายป้องกันตนเองหรือเปล่านะฮะ